เหตุการณ์นี้เศร้าเหมือนกันค่ะและเป็นเหตุการณ์เศร้าที่หลายๆครั้งเนี่ยมันมีคำถามเกิดขึ้นว่า
แล้วใครจะรับผิดชอบ คือเคสนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์นะคะ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขานั่งรถจากต่างจังหวัดเนาะมาหาแฟนที่กรุงเทพแฟนเป็นพยาบาล
ก็นั่งรถมาหาแฟนที่ทำงานอยู่เสร็จปุ๊บก็เดินกลับไปจ่ายค่าแท็กซี่
แล้วกำลังจะเดินกลับมาหาแฟนอยู่มีผู้ชายคนนี้ค่ะ ถือสากหินมา
แล้วก็วิ่งเข้าไปทุบหัวเขาเลยไม่ได้ทุบครั้งสองครั้งนะคะยี่สิบถึงสามสิบครั้ง
เขาร้องขอชีวิตแล้วอย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยสุดท้ายเขาตายค่ะ โอ้โห
คือแม่แบบแม่ของผู้ตายบอก ใครจะรับผิดชอบกับชีวิตลูกชายแม่

อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาร้องขอชีวิตอะแต่ เหมือนมันไม่ได้เข้าไปในส่วนประสาทคนก่อเหตุเลย
แล้วมันเป็นใครอะ

กับการก่อเหตุนี้ค่ะ
คือมันโหดเยี่ยมและโหดร้ายมากจริง
ผู้ป่วยจิตเวทผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบหกปี

เขาร้องขอชีวิตแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลนะ
สุดท้ายเขานอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่พื้นเลยค่ะ
คนก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จทำไงรู้ไหมคะ กลับบ้าน

อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ตำรวจสนหลักสองไปจับตัวเอาไว้นะคะได้ของกลางเป็นชุดนอนสากหินแล้วก็มีดทำครัว ก็คุมตัวไปสอบสวนที่โรง

เพราะว่าอีกฝ่ายมาด่าพ่อด่าแม่เขาก่อน

ครอบครัวของผู้ตายแล้วก็แฟนสาวเนี่ย

ศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดโพชัยที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ได้คุยกับแฟนสาวคนที่อยู่ด้วยกันอะ

เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นพยาบาล
วันนั้นเธอไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยแฟนนั่งรถมาจากต่างจังหวัดคือจากขอนแก่น

เนี่ยเนี่ยเขาเพิ่งลงจากรถแท็กซี่เลย
ก็มาหาบอกอุ้ยแฟนหนุ่มมาดีใจมากเลยที่ได้เจอ
นี่ที่เห็นฮิ้วของมาเมื่อกี้เนี่ยเข้าสารนะคะ
เอามาให้แฟนสาวก็เอาของมาวางเสร็จปุ๊บ
แฟนนุ่มเดินเอาของมาวางในบ้านแล้วก็เดินกลับออกไป

จังหวะเดินกลับไปจ่ายเงินค่ารถแท็กซี่
แล้วก็เดินกลับมาที่บ้านหลังนั้นนั่นแหละ
อยู่ คนก่อเหตุก็ปรีเข้ามาเลย
แล้วก็เอาสากทุบหัวแฟนเธอ แบบไม่ยั้ง
นี่จังหวะเนี่ยเขาวิ่งหนีมาแล้วนะ
วิ่งหนีแล้วโดนวิ่งตามมาแล้วเนี่ย
แล้วทุบเลยอะคือเขาก็พยายามจะหนีเข้าไปในบ้านแต่ว่า

ขออนุญาตให้ดูเป็นภาพหยุดแล้วนะฮะ

คือจังหวะเขาก็คงโดนจนมึนจนอะไรไปหมดแล้วอะ
ใช่แล้วมันเข้าหัวค่ะเข้าหัวทุกจุด
แฟนสาวบอกว่าขอยืนยันตรงนี้เลยนะว่า

ไม่เคยรู้จักกันมาเลยไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วย
เธอบอกชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตค่ะ
แวะเอาข้าวสารมาให้ก่อน

แต่ไม่รู้ไม่คิดว่ามันมาให้ข้าวสารแล้วมันจะตาย

เดือนหน้าจะบวชแล้วแต่มันก็ไม่ฟัง
อยากให้กฎหมายไทยเอาให้มันตายเหมือนแฟนหนู
หนูไม่เอาอะไรมากหนูขอให้มันได้ตายไปกับแฟนหนู
ชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตค่ะ
หลับไม่สบายนะ ไม่ต้องเป็นห่วง
ที่เคยสัญญากันไว้ค่อยมาต่อกันเอาชาติหน้าเอา
ชาตินี้เราคงมีบุญกันแค่นี้
ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมารักกันอีก

เดือนหน้าจะบวชให้แม่อยู่แล้วนะคะ

และต้นปีหน้าเขากำลังจะมั่นกัน

เพราะอีกฝ่ายไม่อยู่แล้วอะค่ะวันนี้ร่างของนายกิติดลเนี่ย
บรรยากาศก็แน่นอนเต็มไปด้วยน้ำตาคุณแม่นี่ยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ

ลูกแม่เพิ่งปลดประจำการทหารเรือ
ไม่ถึงเดือนก็กลับมาที่บ้านก็ช่วยกันเกี่ยวข้าว

ขอขึ้นไปกรุงเทพนะจะไปหาแฟนอยากไปลอยกระทงกับแฟน

แม่ก็เอาจริงใจแม่ไม่อยากให้ไปเลย

เวลาใกล้จะบวชใกล้จะอะไรมันแหมมันอันตรายเป็นช่วงอันตรายอะไรอย่างนี้
แม่ก็บอกไม่อยากให้ไปเลยแต่ว่าแม่ก็ยอมให้ไปเพราะรู้ว่าลูกรักแฟนคนนี้มาก
บอกนั่นคือการเดินทางออกจากบ้านครั้งสุดท้ายแล้วลูกก็ไม่ได้กลับมาอีก
แม่อยากถามนะคะถามถึงครอบครัวของคนก่อเหตุว่า
ก็รู้แหละว่าคนก่อเหตุน่ะป่วยจิตเวทแต่พ่อแม่หรือครอบครัว
คุณปล่อยให้คนป่วยแบบนี้ออกมาก่อเหตุอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วลูกชายเขาที่ต้องสูญเสียไปใครจะรับผิดชอบ
ไปส่งน้องตอนสองทุ่ม แล้วน้อง โทรมาหา บอกว่าค่าแท็กซี่ไม่พอ

อีกห้านาทีแฟนเขาโทรมา

แม่เขาเสียพ่อตายแล้ว
ถ้าเขาเป็นโรคจิตแล้วทำไมต้องมาปล่อยให้มาฆ่าคน
แล้วใครจะรับผิดชอบเรื่องแบบนี้เห็นข่าวมันออกเยอะมาก
เรื่องวิกลจริตแล้วฆ่าคนฟันผัก
ฟันปลาเนี่ย แล้วใครจะรับผิดชอบ
เป็นคำถามที่ได้ยินจากครอบครัวผู้สูญเสีย

ทุกครั้งจริงที่เกิดเหตุแบบนี้ว่า

คือสุดท้ายก็บอกว่า

แล้วคนที่ตายไปก็ต้องทำใจแบบนั้นเหรอ
แม่บอกว่ายังไงแม่จะขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ถึงจะเป็นผู้ป่วยจิตหรืออะไรก็ตาม

ถูกตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
คือถ้าป่วยจิตจริงก็ต้องบำบัดแล้วก็มารับโทษอะ
ครอบครัวของผู้ที่มีอาการที่ไม่ดูแลก็ต้อง
ผมว่าก็ต้องเอาให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า

คุณต้องโดนโทษไปด้วยหรือว่าจะโดนอะไรยังไงในการเยียวยาอะไรกัน
ซึ่งมันเทียบกับชีวิตของลูกหลานเขาไม่ได้หรอก